คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องสายแปดในตำนาน
เขาขึ้นชื่อเรื่องความเร็วความแรงแซงเก่งเหลือเกิน
รอบนี้มาอีกแล้วค่ะกับวีรกรรมของสายแปด
คือไม่สนใจทั้งไฟแดงไม่สนใจทั้งไม้กั้นรถไฟ
เอามันเกิดอะไรขึ้นดูคลิปนี้ค่ะ
เห็น ไหมล่ะ เห็นไหม ใช่ค่ะคือเมื่อกี้จริงๆมันยังเป็นไฟแดงอยู่เลยนะ โอ้โหไป โลดอย่างนี้เลยเหรอฮะ
จังหวะนี้ไม้กั้นกำลังจะลงมาเพราะว่ารถไฟกำลังจะผ่านถูกไหม
แต่สายแปดเขาชนจนไม้กั้นมันกระเด้งกลับขึ้นไป
แล้วพอไปเกือบจะหมดคันแล้วมันเปลี่ยนเป็นไฟเขียวแบบ

เราได้เห็นเนี่ยเพราะว่ากล้องหน้ารถคันหนึ่งเขาก็จอดติดไฟแดง
จอดรอไม้กั้นอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ว่ารถสายแปดผู้โดยสารเขาก็เต็มคันเลยนะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงนี้อยู่ที่ถนนศรีอยุธยา
อยู่หน้ากองบังคับการตำรวจทางหลวงอะค่ะจะไปทางแยกยมราชอะ ครับ
แล้ววีรกรรมของเขาชาวเน็ตเขาบอกว่านี่นี่เป็นสายแปดในตำนานจริง
ไม่ได้สนใจทั้งไฟแดงและไม้กั้นสงสารสงสารผู้โดยสารที่อยู่เต็มรถ
คือบางทีเขาต้องใช้สายแปดเขาก็เลือกไม่ได้ไม่รู้ว่าคันนี้เขาจะไปขับ
แล้วสร้างวีรกรรมอะไรอีกจะไปแซงจะไปปาดจะไปเบียดอะไรอีก
สายแปดนี่เส้นสะพานพุทธแฮปปี้แลนด์นะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยังองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
หรือว่าขอสมกเนี่ยนะคะก็ได้รับคำตอบบอกว่าตอนนี้ทางขอสมก.
ตรวจสอบคลิปนี้แล้วเป็นรถเมย์ร่วมบริการสายแปด
ของบริษัทกลุ่ม สามเก้า เดินรถจำกัด คือไปชนไม้กั้นรางรถไฟบนถนนศรีอยุธยา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักช่วงประมาณสองทุ่มยี่สิบสี่นาที
ของเมื่อวันจันทร์ค่ะเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เบื้องต้นเนี่ยนะคะขอสมกก็เลยสั่งพักงานพนักงานขับรถคันนี้แล้ว
สั่งให้พักงานเดือนหนึ่งเลยแล้วก็ให้ทางบริษัทกลุ่มสามสิบเก้าเดินรถ
ส่งพนักงานขับรถเนี่ยมารายงานตัวพรุ่งนี้
ตุลาคมจะต้องมารายงานตัวเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วเดี๋ยวจะมีการลงโทษตามระเบียบขั้นสูงสุด
ซึ่งบริษัทกลุ่ม สามเก้า เดินรถในฐานะผู้รับสัมปทานเนี่ยนะคะ
แน่นอนต้องโดนลงโทษด้วยเหมือนกันนะคะ